กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูศึกระหว่างสถาบันอีกแล้ว
เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
จริงแล้วข่าวแบบนี้ไม่ภูมิใจนำเสนอหรอก
เพราะว่ากลัวว่าน้องที่ดูอยู่จะเอาเยี่ยงอย่าง
แต่อีกมุมหนึ่งต้องนำเสนอค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ายังคงเป็นปัญหาสังคมที่ยังแก้ไม่ตกนะ
ยังแก้ไม่ได้แล้วเราเห็นปัญหาแบบนี้ต่อเนื่องค่ะ
เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักประมาณเก้าโมงนะคะ
เป็นนักเรียนสองสถาบันยกพวกตีกัน
อีกฝั่งหนึ่งมาประมาณสามสิบอีกฝั่งหนึ่งมาสี่คน
แล้วปรากฏว่าสี่คนหนีไปได้

สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม

สนามรบนะคะมาอาวุธครบมือเลย

เตอร์ไซค์ล้มแล้วก็วิ่งหนีเนี่ยนะคะ
คนที่ฝั่งที่มาประมาณสามสิบคนนะคะ

ทุบรถมอเตอร์ไซค์ของคู่อริจนเละเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็วิ่งกรูกันไปนะคะ

ไปปลาระเบิดใส่เขาแล้วปืนยิงด้วย
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณชุมชนวัดอ้อมใหญ่

สรุปแล้วงานนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องช่วยกันนะคะ
แจ้งบอกว่าตำรวจช่วยหน่อยเถอะ
ตำรวจโรงพักโพแก้วพอได้รับแจ้งเหตุ
ความคืบหน้าล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่ม
กลุ่มนี้ได้แล้วสักประมาณสิบเอ็ดคน

ทีนี้นักข่าวของเราสอบถามไปที่
นายบอลนามสมมุติอายุสิบห้าปี
เป็นนักเรียนวิทยาลัยแห่งหนึ่งฝ่ายคนเจ็บเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองและเพื่อนรวมสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปสามคัน
เอางานไปส่งอาจารย์จู่ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกกลุ่มหนึ่งนะกรูมาเลยค่ะสักประมาณสิบคัน
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้า
มีทั้งมีดมีทั้งปืนมีทั้งไม้
ขับรถไล่ดักหน้าดักหลังก็คือล้อมหน้าล้อมหลัง
เอาปืนปากกาจ่อที่ศีรษะตั้งแต่ปากซอยเทศบาลสิบสาม
ไปจนถึงสามแยกซอยวัดอ้อมใหญ่
พวกเขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะเห็นท่าไม่ดีก็เลยขี่รถหนี
แต่ปรากฏว่าเพื่อนคนหนึ่งภาพที่ปรากฏเมื่อสักครู่
รถมันล้มก็เลยถูกรุมถูกมีดฟันเข้าที่หลัง
แล้วก็รถเองก็พังเสียหายนะคะ
ส่วนอีกคนโดนสะเก็ดระเบิดตามแขนขาก็ได้รับบาดเจ็บแล้วค่ะ
สองคนตอนนี้ก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะคะที่ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้เรื่องของคดีความการติดตามคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เราไปสอบถามความคืบหน้าจากพันธ์ตำรวจเอก
ชัยรินแก้วสุวรรณเป็นผู้กำกับโรงพักโพแก้ว
บอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจไปเข้าระงับเหตุ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุได้สิบเอ็ดคน
หลบหนีไปได้อีกกว่า ยี่สิบห้า คน
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

เพื่อติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่หลบหนีมาดำเนินคดี
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยภูมิกับบอกว่ามันซ้ำมันซากมากเลย

และปมเหตุเนี่ยก็น่าจะมาจากเรื่องเดิมคำเมนต์กันค่ะ
ก็เลยต้องนำเสนอเรื่องราวแบบนี้นะคะ
เรื่องของปัญหาสังคมยังคงมีให้เห็น
แล้วก็ฝากด้วยนะผู้ใหญ่บ้านเมือง
ที่ประชุมแถลงนโยบายในสภาฝากอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะเนี่ยต้องขอบคุณด้วยนะขอบคุณคนถ่ายคลิป

เป็นหลักฐานตำรวจอย่างดีเลยนะคะ